ผู้ว่ามหานครท้าด่วนสัปดาห์นี้
พบกับ สี่ ผู้สมัครที่มาประกาศสงคราม

ดูดูดูดูซะก่อน

และการตอบคำถามแสดงวิสัยทัศน์สุดเข้มข้น
ผมขอเลือกจะพูดในสิ่งที่ไม่เคยมีใคร

ปีก่อน ยี่สิบ ปีก่อนกับตอนนี้ก็เหมือนเดิม
เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับนะครับ
จะทำได้จริงถ้าไม่มีการคอร์รัปชันค่ะ สิบสอง พฤษภาคมนี้ หกโมงเย็น ทางไทยรัฐทีวี